คราวนี้ไปที่จังหวัดนครสวรรค์กันบ้างนะครับ
มีกีฬาคนพิการแห่งชาติแข่งขันที่นั่น
วันที่สามแล้วนะครับติดตามความพร้อมแล้วก็ผลการแข่งขันได้
การแข่งขันยกน้ำหนักไฮไลท์วันนี้นะครับอยู่ที่รุ่น เก้าสิบเจ็ด กิโลกรัมครับ
ซึ่งประกิตทองสังครับก็สามารถที่จะคว้าเหรียญทองไปครองได้แบบไม่ยากเย็นครับ
การแข่งขันยกน้ำหนักรุ่นไฮไลท์วันนี้เป็นการแข่งขันในรุ่น เก้าสิบเจ็ด กิโลกรัม
นำโดยภารกิจทองสัง เจ้าของเหรียญเงินอาเซียนพาราเกมที่สิงคโปร์
ยกได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม คว้าเหรียญทองไปครองแบบไร้คู่แข่ง
ขณะที่รุ่น หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลกรัม ปีนี้แข่งขันเป็นปีแรกในกีฬาคนพิการแห่งชาติ
ปรากฏว่าโอภาสใจสมที่เคยยกในรุ่น หนึ่งร้อย กิโลกรัม
ขยับขึ้นมายกในรุ่นนี้ ยกได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลกรัม
คว้าเหรียญทองไปครองแบบสบายๆ
เทเบิลเทนนิสรอบรองชนะเลิศพิการแขนขาไขสันหลัง
แข่งขันแบบไม่ใช้ไม้ค้ำชายเดี่ยว
ยุทธนางามสง่าอดีตนักกีฬาพาราลิมปิกเกม สองพันสิบส
ที่ยังได้ลุ้นไปพาราลิมปิกที่บราซิลจากกรุงเทพมหานคร
พบกับสุริยนต์ถาแปงจากนนทบุรี
ก่อนที่ยุทธนาจะชนะไป สามต่อ
แบบสุดสนุกเข้าไปชิงชนะเลิศกับเด่นชัย
ชอบเลี้ยงสัตว์จากชลบุรี
วอลเลย์บอลชายประเภทยืนรอบแรกที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์
กรุงเทพมหานครพบกับอุดรธานี
ที่นำโดยสุธิพงศ์สุคำหลัก
ปรากฏว่าอุดรธานีชนะไป สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง
ฟุตซอลคนหูหนวกรอบ แปด ทีมสุดท้าย
พัทลุงชุดส้ม ชนะเชียงใหม่ หกต่อ
ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ
โดยสราวุธสุวรรณคีรี ยิงคนเดียว สี่ ประตูให้พัทลุงในเกมนี้
ปิดท้ายที่กรีธาวิ่ง สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชาย
กลุ่มพิการทางหู ภาพที่เห็นเป็นการแข่งขันรอบคัดเลือก
ทีมใต้ฝุ่นไร้เสียงอุดรธานีเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่ง
ทำเวลาได้ สี่สิบหกจุดเก้าเจ็ด วินาที
เข้าไปชิงชนะเลิศในรอบบ่าย
ซึ่งปรากฏว่าอุดรธานียังวิ่งได้ดี
เข้าเส้นชัยด้วยเวลา สี่สิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง วินาที

สำหรับวันพรุ่งนี้มีการชิงเหรียญทองกัน ห้า ชนิดกีฬา
ได้แก่กรีฑา เทเบิลเทนนิส ยิงปืน วีลแชร์บาสเกตบอล และฟันดาบ
กฤติกรธนมหามงคล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากจังหวัดนครสวรรค์